ดูลิงเครียดกันหน่อยไอ้ไข่เป็นลิงกัง
เจ้าของก็พาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์จะไปรับจ้างขึ้นมะพร้าว
เจ้าของดันไปขับรถล้มลิงมันเครียด
กระโดดกัดเจ้าของเป็นแผลเวอะหวะเลยทำทำให้มันล้มมันเจ็บมันโมโห
ตีรังกากลับหลังอยู่นะไข่เอ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมเนรคุณลูก
มันเครียด ดูเจ้าของเป็นแผลเต็มไปหมดเลยไหม นี่คือท่าเครียดเหรอ

ถ้าเกิดมันพูดได้จะขับล้มทำไมเนี่ยอะไรมันเครียดมันโมโหคุณผู้ชม
ไม่แต่ว่าสัตว์เวลาเครียดเนี่ยเขาจะเหมือนเวลาหมาเวลาเครียดอะ
มันก็จะออกอาการก้าวร้าวไงอันนี้เป็นพฤติกรรมของสัตว์อยู่แล้ว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนท้องที่หมู่สิบหกตำบลทุ่งปรังอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
กู้ภัยใต้เต็กตึงรับแจ้งไปช่วยมีคนถูกลิงกัดจนบาดเจ็บ
คนโดนลิงกัดก็ไม่ใช่ใครนะฮะเจ้าของลิงนี่แหละครับ
พอไปเจอกับรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนนมีลิงกังเพศผู้ตัวใหญ่
ท่าทางมันแบบดุร้ายเกรี้ยวกราดมากเลยชื่อว่าไอ้ไข่
จ้องหน้าเจ้าของแบบยังไม่พอใจ
คือเอาเรื่องอะ เนี่ยจ้องหน้าอยู่แบบ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะกัดอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
อยู่เฉยก็ดีอยู่แล้วจะลากออกมาทำไม
ลากออกมาไม่พอยังจะขี่รถล้มอีก

นี่คือแผลไอ้ไข่กัดที่หลังเวอะหวะไปแล้วสามแผลที่มือซ้ายก็โดนเต็มไปหมดเลยฮะ
ก็ต้องประถมพยาบาลเจ้าของก่อน
จากนั้นนายสมพงศ์ก็พอทำแผลเสร็จปุ๊บพยายามเข้าจะไปหาไอ้ไข่
ไข่ก็ยังคงตกใจโมโหกันอยู่ไม่ยอมให้จับแยกเขี้ยวร้องข่มขู่ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้แม้แต่เจ้าของ
สุดท้ายไอ้ไข่ยอมยอมให้นายสมพงศ์เข้าไปจับตัวไว้แต่โดยดีคือ หายโมโหแล้ว

นายสมพงศ์บอกว่าเลี้ยงไอ้ไข่มาห้าปีแล้วนะ
ตั้งชื่อมันว่าไอ้ไข่เนี่ยแล้วก็พาออกไปรับจ้างเก็บมะพร้าว
ขึ้นต้นมะพร้าวไอ้ไข่รับหน้าที่เป็นคนปีนขึ้นไปเก็บมะพร้าว
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ก็ขี่รถกันไป
มีไอ้ไข่คู่ใจนั่งซ้อนท้ายกันมา
มีเชือกผูกคอแล้วก็ล่ามไว้กับเหล็กที่บริเวณเบาะด้านหลัง
เพื่อไปรับจ้างเก็บมะพร้าวแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถมันโซ่ขาดทำให้ล้อมันแบบมันติดนะฮะ
แล้วก็ล้มอยู่กลางถนนไอ้ไข่ตกใจสุดขีด
ทำยังไงกระโดดขย่ำคอขย่ำกัดคุณสมพงศ์อย่างโกรธแค้นนะฮะ

ถูกต้องเนี่ยกัดหลังกัดคอแบบนี้จนต้องวิ่งหนีออกมาแล้ว
ก็พยายามอธิบายให้ไอ้ไข่ฟังไอ้ไข่ไม่ยอมฟังเลยนะฮะ คือประมาณว่าเฮ้ยเราไม่ได้แกล้งแบบพยายามบอก ไข่นะเฮ้ย เราไม่ได้แกล้งมันล้มเองอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายถูกไอ้ไข่กัดจนบาดเจ็บนะฮะ มันตกใจแหละ เอ อ มันเป็น อุบัติเหตุ
สุดท้ายพอกลับถึงบ้านดูเหมือนว่าไอ้ไข่จะสำนึกผิดคุณผู้ชม
เหมือนสำนึกผิดพยายามเข้าไปคลอเคลียร์เหมือนจะขอโทษเจ้าของนะฮะ
งอนเออไม่สนใจนะฮะทำให้ไอ้ไข่มันก็แบบงอนกลับ
ทั้งสองฝ่ายก็หันหลังให้กันไม่ยอมคุยกัน ต่างฝ่ายต่าง อ้าวงอนคู่

ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์เป็นเพื่อนคู่ใจกัน
โกรธไม่นานสักพักเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หายกันแหละเดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็มาขอกินเหมือนเดิมประมาณ